พาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่อ่างทองกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางสี่แยกเลย

แล้วชนประสานงากันแบบนี้

พลิกตะแคงตกลงไปในคูน้ำข้างทางเลย
หลายคนบอกว่านี่มันปฏิหารชัด
เพราะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ

ตำรวจพร้อมกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุรถกระบะ
สายคำหยาดม่วงเตี้ยนะคะที่ตำบลม่วงเตี้ย
ในที่เกิดเหตุค่ะมีกระบะสีขาวทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์เก้าเก้าเก้าเก้าพิศนุโลก
ด้านหน้าเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะยับเยินเลยดีนะเลขทะเบียนเห็นชัดเชียว
คันนี้นายบุญฤทธิ์แก้วทองชาวพิศนุโลกวัยห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
ส่วนอีกคันนึงค่ะไปนอนหงายท้องอยู่คูน้ำข้างทางนะคะเป็นรถยนต์สีดำ
ทะเบียนยหญิงถอถุงสองห้าสี่หกกรุงเทพนี่ค่ะสภาพนี้เลย
หงายเก๋งแตรลากค้างยาวอยู่แบบนี้ค่ะ
คันนี้มีนายรัฐศาสตร์จิ๋วแหยมวัยสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวนนทบุรีเป็นคนขับ

ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะหลายคนเลยบอกว่าอุ้ยปฏิหารนะเนี่ย
ปฏิหารจริงเพราะว่าชนประสานงากันขนาดนั้นน่ะตอนแรกก็กังวลว่าจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่า
ดูจากสภาพรถแล้วน่าจะหนัก
มันเยินมากเลยอะค่ะ เบื้องต้นกู้ภัยอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงจังหวัดอ่างทองก็ปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เอารถสองคันส่งสพวิเศษชายชาญไป
ซึ่งตำรวจเนี่ยได้ตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของคู่กรณีแต่ก็ไม่เจอนะคะ
กล้องวงจรปิดที่ติดมากับรถยนต์ก็พบว่ารถกระบะเนี่ยขับมาจากอำเภอโพทอง
ส่วนรถยนต์ก็มาจากอำเภอวิเศษชายชาญมาด้วยความเร็วกันทั้งคู่
พอถึงสี่แยกก็คงจะเบรกไม่ทันแล้วค่ะ
ต่างฝ่ายต่างพุ่งเข้าหากันนะคะ ไม่เบรกเลย
เออก็ระมัดระวังกันด้วยนะยิ่งทางตรงโล่งแบบนี้
หลายคนก็ใช้ความเร็วกันแต่ก็พอถึงสี่แยกบางทีต่างจังหวัดนะคะ
มันมองไม่เห็นแต่พอมาเร็วมันก็ชนกันได้เหมือนกัน